อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นคลิปที่โอ้โห
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปที่ตัวเองเนี่ย
ถูกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนายกอบต

แล้วก็เธอบอกว่าเธอไม่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนี้อีกไปชมคลิปนี้เลยครับ นี่นะฮะเราต้องขออนุญาตเบลอภาพเอาไว้ต้องบอกว่าคลิปนี้
ผู้หญิงเป็นคนถ่ายเป็นเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงคนนี้แอบถ่ายเอาไว้นะเป็นภาพที่มีผู้ชายคนนึงคือนายสุภศักดิ์ โภคบุตร
เป็นนายกอบตทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
อนาจารย์เธอภายในรถก็มีการกอดจูบรูปคำหอมแก้มอะไรยกใหญ่เนี่ยนะฮะ
เด็กก็ไม่ได้ขัดขืนแต่ฝ่ายชายเองก็ไม่ยอมหยุดนะ
ทีนี้นักข่าวเราก็บุกไปที่บ้านของเด็กไปเจอคุณยายอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นยายของน้องที่อยู่ในคลิปบอกว่าตัวเองอยู่ในบ้านหลังนี้กับหลาน
มีหลานสองคนคนโตอายุสิบหกอีกคนหนึ่งอายุสิบสี่
ช่วงปีห้าเจ็ดคือห้าปีก่อนเนี่ยตัวเองกับหลานประสบอุบัติเหตุ
ต้องรักษาตัวนานแล้วก็เข้าเฝือกใส่เหล็กดามกระดูกทั้งสามคนเลยนะ
ฐานะที่บ้านก็ยากจนมากแล้วก็ลำบากเพิ่มขึ้นพอมาเกิดอุบัติเหตุ
จนสุดท้ายมีนายกอบตคนนี้คนในคลิปเนี่ยใช้เงินส่วนตัวไปช่วยเหลือ
ให้เงินมาทุกเดือนเดือนละประมาณสักหกพันกว่าบาทได้
เป็นการเลี้ยงดูจุนเจือกันไป
หากหลานมีกิจกรรมหรือว่าต้องใช้เงินเพิ่มเติมในการไปโรงเรียน
ก็จะไปขอเงินเพิ่มเติมจากนายกอบตคนนี้
แต่ว่าช่วงสามปีหลังเนี่ยนายกคนนี้ป่วยเป็นอำมพลึกซี่ขวา
ตั้งแต่แขนขาแล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเพราะโรคหัวใจตีบ

แล้วหมอแนะนำนายกอบตคนนี้ว่า
ในการรักษาเนี่ยต้องการทำให้เส้นเลือดสูบฉีดก็คือ
ต้องเอาหญิงสาวมากอดจูบรูปคำ
จะทำให้เลือดมันสูบฉีดกระตุ้นเส้นเลือด
รักษาอาการอมพลึกที่เป็นอยู่

จริงยายก็มั่นใจว่านายกจะไม่ทำเกินเลยกับหลานสาว
แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้

แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ

เนื่องจากว่าพฤติกรรมของหลานสาวคนเล็กเปลี่ยนไป
ก็ไปสอบถามว่าบอกมาซิมันมีอะไรเกิดขึ้น
หลานเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ก็เลยส่งคลิปนี้ให้เพื่อน
เพราะต้องการคำปรึกษาและระบายความเครียด

แต่กลัวว่าที่บ้านจะไม่มีเงินใช้

ก็เลยส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ส่งต่อไปอีก

พอเป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังขึ้นมานะฮะ

คือต้องบอกว่าคลิปจริงเนี่ยนะไม่ได้มีการเบอร์

คุณหมอก็แนะนำบอกว่าต้องหาเด็กสาวมานะ
รูปคำนะเพื่อให้เส้นเลือดมันสูบฉีด

เลยปรึกษาคุณยายกับเด็กทั้งสองคน
โดยเด็กสาววัยสิบหกปีอาย

เนื่องจากว่าเข้าสู่เป็นความ เป็นสาวแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ว่านี้
แต่ต่างจากเด็กวัยสิบสี่ปี

ครับ คือคือนักข่าวพยายามถามทางนายกบอกว่า